คุณผู้ชมฮะคดีใหญ่ที่เราติดตามกันมานะฮะคดีที่นายมอสคลองขวาง
ฉายาของเขาไปกราดยิงบ้านหลังหนึ่งสิบหกนัด
จนทำให้นายบุ๊กตอนนี้เสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ตำรวจคุมตัวนายมอสเอาไว้
แล้วก็ตัวเขาทราบข่าวว่านายบุ๊กเสียชีวิต
เขาก็พูดกับนักข่าวเหมือนกันบอกว่าฝากขอโทษครอบครัวคนตายด้วย
เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจนำตัวของนายมอสออกมาจากห้องคุมขังนะฮะ
ไปฟังช่วงจังหวะนี้กันนะครับ
นี่แหละครับนายมีนหรือว่ามอสคลองขวางนะฮะ
หลังจากก่อเหตุไปกระหน่ำยิงบ้านอดีตเพื่อนสนิท
ภายในซอยเพชรเกษม๑๐๖จำนวนสิบหกนัดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยคนตายก็คือนายธนพลหรือว่าบุ๊กนะฮะ
ก่อนหน้านั้นบาดเจ็บสาหัสเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอด
และท้ายที่สุดนะฮะก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวเสียชีวิตนะครับ

ที่ตำรวจสนหนองค้างพลูได้คุมตัวนายมีนหรือว่ามอสคองขวาง
อายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็นายกฤษดาหรือว่าฟลุ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต

ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

เพื่อนำไปฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชัน
แล้วก็นักข่าวก็ถามว่าอยากจะพูดอะไรถึงคนตาย

บอกว่าอยากฝากขอโทษญาติแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วย
ก่อนที่จะเดินขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาออกไปจากโรงพักนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีญาติของผู้ต้องหาเดินทางมาเยี่ยม
และนำอาหารมาฝากให้จำนวนมากเหมือนกัน
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่าตลอดคืนที่ผ่านมาผู้ต้องหาทั้งคู่
และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ
โดยรายงานข่าวแจ้งว่าตลอดทั้งคืนที่ทั้งคู่อยู่ในห้องขังด้วยอาการปก

มาตอนเช้าก็รับประทานอาหารตามปกติ

กระทั่งถึงเวลาถูกควบคุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาล

วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดอ้อมน้อย
จังหวัดสมุทรสาครในช่วงบ่ายสามโมงนะครับ
เพราะว่าครอบครัวได้นำศพของนายธนพล
หรือว่าบุ๊กมาทำพิธีชาปนกิจทันที
คือคุณแม่ไปรับศพนะครับ
แต่เนื่องจากลูกชายก่อนหน้านั้นนะคุณนะ
คือเป็นโควิดสิบเก้า นะครับ
การเสียชีวิตแบบนี้ก็ต้องบรรจุไว้เป็นอย่างดี
แล้วก็ต้องรีบชาปนกิจทันทีนะครับ

กู้ภัยก็ยกโลงศพที่บรรจุศพของนายธนพล
หรือว่าบุ๊กที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติก

เข้าสู่เตาเผาแล้วทำการเผาทันทีนะฮะ
ขณะที่เพื่อนจำนวนมากต่างมาร่วมวางดอกไม้จันทร์

หนึ่งในนั้นก็มีอดีตภรรยาของผู้ตายนะครับ
พาลูกสาววัยเจ็ดขวบมาส่งนายบุ๊กเป็นครั้งสุดท้าย
ทั้งคู่ร้องไห้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับ

นางสาวทิติรัฐอนุสรชัยเจริญอายุห้าสิบหกปีแม่ของผู้ตาย
ได้จุดทูปบอกลาลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อขอให้วิญญาณลูกชายอโหสิกรรมให้คนร้าย
จะได้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ฟังเสียงผู้เป็นแม่นะครับ
บุ๊กจำ

ไปเป็นเทวดาแล้วนะลูกนะ

โกรธห้ามแค้นห้ามอะไรทั้งนั้นเอา
โหสินะลูกนะตอนนี้คนร้ายก็ได้รับ
โทษของเขาแล้วคุกต้อง
ไปที่ดีนะลูกนะ ไปเป็นกำลังใจให้แม่บนสวรรค์

บอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ทันได้ไปดูใจลูกชาย

เพราะว่าเมื่อวานคุณแม่ก็มาเดินเรื่อง

แต่ทีนี้ครับตอนที่กำลังเดินทางไปเนี่ย
คุณแม่ก็พยายามจะขอวีดีโอคอร์
หาลูกชายกับทางโรงพยาบาล
แต่ว่าลูกชายสิ้นใจไปก่อน
แค่ห้านาทีก่อนที่เธอจะไปถึงที่โรงพยาบาลนะครับ

ที่ออกมาพูดขอโทษผ่านสื่อ
บอกว่าขอไม่รับคำขอโทษ

เพราะถือว่าทำกับลูกแม่ได้อย่างโหดเยี่ยม
ต่อไปนี้เธอก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อยังไงนะครับ

แล้วปกติก็จะอยู่กับลูกชายแค่สองคน

ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ

อยากให้ทั้งนายมอสแล้วก็นายฟลุ๊ก

คนร้ายก็สมควรได้รับโทษ
ที่มากกว่าการติดคุกนะฮะ
อยากให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุด
คือแม่อยากได้ความเป็นธรรมไง

แต่จริงแม่อยากให้ประหารตามกันไป
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาฟันมาว่าสามสิบปีคุณติด

สามสิบ ปีเดี๋ยวมันก็จะลดลดลดลดลงมาเรื่อยๆ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมีการอภัยโทษกันอยู่แล้ว

เดนคนเดนนรกแล้วดีนี่แหละ
ส่วนครอบครัวจะมีการนำอัฐิของผู้ตาย
มาทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะครับ
ก็คล้ายกับการจัดงานศพจริงเลย

เพราะว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วก็ยังมีโรคโควิดอยู่ด้วยนะฮะ
โดยจะเริ่มคืนนี้ในการสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกนะครับ